มา มา มา มาสิมา มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการตลอดข่าวแล้ว ได้หรือยัง
ในวันนี้ โอ้โหที่สำคัญวันนี้ดิฉันมีความสุขมาก
เพราะว่าเห็นข้อความผ่านทางไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมา
วยพรแล้วแบบน้ำตาจะไหล เพราะว่าทุกคนมักจะส่งมา จริงป่ะ
วยพรว่าขอให้สวยยิ่งขึ้นไป แสดงว่าสวยอยู่แล้ว
มีมาตรฐานความสวยอยู่แล้วก็เลยอยากให้สวยขึ้นไป
ก็เห็นได้อย่างนี้แหละสวยนี่เรียกสวย โอเคค่ะ ค่ะ
เอามาดูความหล่อกันบ้างสวยแล้วก็ต้องมีหล่อสี่คู่กันนะคะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วหล่อและดีมีในโลกมีที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นเด็กวัดค่ะเดินตามพระอาจารย์นะคะไปคอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ
ในช่วงของการบินทบาทเช้าแบบนี้นะคะเอ๊ะใครอะ

อ่า นี่ มีใกล้กว่านี้ไหม ใช่ หล่อและดีมีอยู่จริงนะคะ
นี่ไม่ใช่พระเอกละครที่ไหนนะคะ คือ คุณกีรติกรกองคาไม่ใช่นะคะ
อายุ สิบเก้า ปี ชื่อน้องออฟชั่น เป็นชาว อำเภอสารพีออฟชั่น อา ชื่อ
Option จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่คณะศิลปกรรม
และสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมปีที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ น้องออฟชั่นเล่าถึงสาเหตุที่มาอยู่วัด
เพราะว่าตอนเด็กผู้ที่เป็นพ่อนะคะพาไปที่วัดศรีดอนมูล
รับใช้พระครูสิริศีลสังวรหรือว่าครูบาน้อยเตชะปัญโยเป็นเจ้าอาวาสของวัด
ซึ่งก็เป็นหลวงลุงด้วยค่ะ ก็ตั้งใจให้น้องออฟชั่นนะคะ ไปอยู่ที่วัดช่วยงานทุกอย่างค่ะ
นอกจากนี้ได้ศึกษาธรรมะในช่วงหยุดเรียน แล้วก็ได้ปฏิบัติภารกิจสามเณรมาโดยตลอด
จนเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็มีเพื่อนชักชวนไปแสดงหนังที่ค่ายหนังแห่งหนึ่ง
หลังจากได้ค่าตัวมาก็แบ่งเงินบางส่วนนะคะทำบุญสมทบทุนร่วมกับครูบาน้อย ซึ่งก็เป็นหลวงลุงนะคะ
บริจาคให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้าน บางส่วนบริจาคสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์เข้าโรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนา
หรือว่าโรงพยาบาลสารพีสอง ค่ะ
น้องออฟชั่นเล่าต่อด้วยนะคะว่าคุณพ่อสอนไม่ให้ลืมตัวให้ทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย
หลังจากว่างจากการเรียนหรือว่าปิดเทอมก็จะไปช่วยงานที่วัดทันทีนะคะ
และช่วยพระสงฆ์ออกบินทบาททุกเช้าเหมือนเดิม

นี่เตรียมข้าวสารอาหารแห้งแล้วนะพูดจริง
เหลือแต่ตัวเครื่องบินเดี๋ยวไปเชียงใหม่
ถ้าอย่างนั้นคงต้องขอคุณผู้ชมแล้วนะคะ
น่ารักจริงเป็นเด็กดีด้วยตั้งใจเรียน
แล้วก็เวลาเช้าแบบนี้ยังไปช่วยวัดรับบาท

คุณสุภาษาราคะพาไปไหนคะวันนี้

ก็ไปดูอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
ปกติแล้วคนงานก่อสร้างเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีสวัสดิการเท่าไหร่มากนักนะคะ
แต่ว่าคนคนนี้นะคะก็ทำงานทุกอย่างนะคะ
เพื่อที่จะได้มีเงินรองรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยนะคะ

ที่ปากน้ำประแสจังหวัดระยอง

และยังเป็นสถานที่ศึกษาขนาดย่อมเกี่ยวกับระบบนิเวศ
ขณะนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เชิงระบบนิเวศที่กำลังเป็นที่นิยม

ที่มีสีเขียวอร่ามบานเต็มท้องทุ่ง

จะทำให้เห็นเป็นสีทองสวยงาม
เมื่อมีคนเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น

ส่วนใหญ่จะเปิดโฮมสเตย์เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
เรามาอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ที่นี่นะคะ ชาวบ้านเริ่มที่จะทำโฮมสเตย์เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
และวันนี้เราก็จะมาตามติดอาชีพคนงานก่อสร้าง
ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำโฮมสเตย์กันอยู่ค่ะ
สมพรขันเพชรกำลังต่อเติมโฮมสเตย์ขงจื้อ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโฮมสเตย์ของชุมชนปากน้ำประแส

ประกอบอาชีพรับจ้างก่อสร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช้วิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเอง อาศัยครูพักลักจำ
อาชีพก่อสร้างถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริต
หล่อเลี้ยงตัวเองให้มีงานทำ
และมีเงินมาจุนเจือครอบครัว
โดยในพื้นที่มีการสร้างตึก อาคาร และบ้านเรือนต่างๆ

จึงหางานทำง่ายขึ้นเช่นกัน
อาชีพก่อสร้างสำหรับคนต่างจังหวัด
สามารถสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดี
เพราะถ้าคนไหนในหมู่บ้านที่สามารถทำงานก่อสร้างได้

ถ้าบ้านหลังใดที่กำลังคิดต่อเติมบ้าน

ก็จะเรียกใช้คนที่มีฝีมือและเป็นคนในพื้นที่
เราต้องยึดถือความจริงพูดความจริง
ไม่โกหกมีอะไรแล้วก็ คุยกันปรึกษากันทุกอย่างครับผม
น้ำใจเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญครับ
เคยแบบว่ามีปัญหากับทีมงาน
หรือว่าไม่เข้าใจกันกับนายจ้าง
หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะแบบว่าเคยท้อเคย
มันก็มีครับแต่เราก็ต้องคุย
เอาหลักความจริงมาพูดครับผม
สมพรยืนยันว่าอาชีพก่อสร้างเป็นงานที่หนักมาก
เพราะต้องทำงานแบกหามกลางแดด
บางครั้งก็อาจจะต้องขึ้นไปทำงานในที่สูง
แต่ด้วยความผูกพันกับอาชีพนี้มานาน
ทำให้ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่หรือคนรอบข้าง

แม้ก่อนหน้านี้จะประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งส่งขาย
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ

ใจจริงก็อยากได้ดีกว่านี้หน่อย
แต่มันก็ยังทำไม่ได้

มันก็คงจะต้องทำไปเรื่อยก่อน
โอกาสจะหยุดก็ยังบอกยังตอบไม่ได้ครับ
อาชีพก่อสร้างแม้จะไม่มีสวัสดิการทางสังคมมากนัก
แต่ก็ทำให้สมพรมีงานทำ

จะส่งผลให้อนาคตดีตามไปด้วยค่ะ

เพื่อเป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพด้วยค่ะ
เย้

ท้อได้แต่ไม่ถอยนะคะ

ไปต่อกันเลยนะคะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
มีผักอีกหนึ่งชนิดที่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
มีชื่อว่าผักอีซึก

อีซึกนะคะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
นอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้ว

นายสดหีบคุณทศและนายวินัยบุญยิ้มค่ะ
ชาวบ้านอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ขมักเขม่นกับการปีนขึ้นไปเก็บผักอีซึก

สร้างรายได้ช่วงเว้นว่างจากการทำนาค่ะ
ผักอีซึกเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้า เมตร
ยอดผักมีลักษณะคล้ายยอดมะรุม

มักแตกยอดอ่อนในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ
ชาวบ้านจึงเก็บยอดไปทำอาหารแล้วก็แบ่งขาย
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงนี้ขายดีจนไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดในท้องถิ่น
เนื่องจากเป็นที่นิยมรับประทานเช่นเดียวกับผักหวาน
เพราะว่า๑ปีจะแทงยอดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
นายสดบอกว่าใบอ่อนและยอดอ่อนของผักอีซึก
สามารถนำไปกินเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้อร่อยไม่แพ้ผักชนิดอื่นเลย
หรือว่าจะนำไปต้มลวกย่างปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้
เช่นผัดน้ำมันแกงส้มแกงเลียงนะครับ
เพราะว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูง
ดูจากลักษณะแล้วแล้วก็การประกอบอาหารคล้ายผักหวานเหมือนกันนะ

นอกจากนี้นะคะผักอีซึกยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆ

เพราะว่าจะมีรสฝาดใช้เป็นยาสมานรักษาแผลในปากลำคอ
เหงือกหรือว่าฟันผูรวมทั้งยังแก้ท้องร่วงได้ด้วย
ส่วนเมล็ดก็สามารถใช้รักษากลากเกลื้อนโรคเรื้อน
และทำเป็นยารักษาเยื่อตาอักเสบ
ส่วนใบค่ะสามารถใช้ดับพิษร้อนทำให้เย็นได้ด้วย มีประโยชน์ทั้งต้นจริงๆนะ คะอีซึกนะคะ พูดได้ครั้งเดียวต้น ค่ะ
ไม่เคยทานเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยเห็นเคยทาน

เพราะว่าเป็นผักที่แปลกแต่ว่ามีสรรพคุณเป็นยา
แล้วก็เขาบอกว่ารสชาติอร่อยด้วย
นอกจากต้นอีซึกแล้วถ้าคุณผู้ชมในท้องถิ่นที่คุณผู้ชมอยู่
มีต้นไม้แปลกๆ มีประโยชน์ ทั้งเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าเป็นยา
ส่งมาในไลน์นะคะเข้ามาแชร์กันได้
เราจะไปดูเพราะว่าเป็นการแชร์ข้อมูลให้คุณผู้ชมท่านอื่น
ได้รู้จัก ต้นไม้ กันด้วยค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะจริงๆวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลย
ที่ส่งข้อความมาอวยพรวันเกิดดิฉัน

คุณผู้ชมส่งข้อความมาอวยพรเยอะมาก
จริงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะส่งมานั่นแหละค่ะ

พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้

วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป